อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
แม่ต้องบอกว่าอย่างนี้สภาพอากาศมันไม่เป็นใจจริงค่ะ
เราคาดการณ์เอาไว้ว่าเดี๋ยวฝนจะตกฝนจะตกมันก็ขยับขยับหนีเราไปเรื่อย
แต่ยังไงก็ยังคงตกนะคะโดยเฉพาะภาคอีสานแถบตะวันออก
แถบจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักเลยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลการจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อน
เราสังเกตเห็นพื้นที่สีเขียวสีเหลืองสีส้มนะคะ
ตอนนี้เกาะกลุ่มอยู่ตอนกลางของประเทศก็คือแถบภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
นอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ
ที่ทำให้อากาศแปรปรวนก็คือร่องมรสุมหรือว่าร่องฝน
จากเมื่อวานนี้อยู่ติดติดกับไทยนะคะตอนนี้มันเคลื่อนไปแล้วนะคะ
อยู่ที่บริเวณลาวและเวียดนามรวมไปถึงลงไปที่ทะเลด้วยค่ะ
ทำให้สภาพอากาศที่จะเคยจะตกหนักก็คือตกเบาลงในระยะหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังอ่อนนะคะก็พัดเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยขึ้นฝั่งที่ภาคใต้นะคะ
เพราะฉะนั้นภาคใต้ก็อาจจะมีฝนตกอยู่บ้างอย่างภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ไปดูกลุ่มฝนกันบ้างนะคะว่าวันนี้พื้นที่ไหนเวลาไหนจะมีฝนตกกันบ้างนะคะ
เห็นเลยค่ะว่าตั้งแต่ช่วงเช้านี้นะคะฝนจะเกาะกลุ่มกันบริเวณตอนกลางของประเทศ
เหมือนกับว่ามันถูกไล่มานะคะจากภาคใต้ไล่ลงมาจากภาคเหนือมาเกาะกลุ่มกันตรงกลางค่ะ
จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออุบลราชธานีค่ะจังหวัดนี้นะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายเย็นค่ำ
ตกหนักเป็นบางพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ถ้ายังขาดแคลนน้ำอยู่ก็รีบตักตวงเอาโอกาสนี้แหละค่ะมาเก็บน้ำกันไว้ได้เลยนะคะ
ส่วนพื้นที่ไหนที่รู้สึกว่ายังเป็นพื้นที่ที่แห้งรีบค่ะรีบเช่นเดียวกันนะคะ
ในการกักน้ำเอาไว้ส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมคลื่นยังคงมีอยู่นะคะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ
เรือเล็กพิจารณาการออกเดินเรือด้วยขณะที่ฝั่งอ่าวไทยก็ยังมีคลื่นอยู่บ้างเล็กน้อย
อุณหภูมิความร้อนไม่ถือว่าสูงมากนะคะก็ยังเป็นอุณหภูมิประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียส
กระจายในหลายพื้นที่เนื่องจากว่ายังคงมีลมพัดมาปกคลุมค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้ก็ส่งผลกระทบถึงน้ำของแม่น้ำโขงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ทำให้จังหวัดในพื้นที่รอบได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ
ไปดูกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สภาพอากาศที่แถบแถบประเทศไทยนะคะ
รวมทั้งประเทศลาวเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ทำให้น้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นอย่างฉับพลันค่ะล่าสุดกองอำนวยการน้ำแห่งชาติออกประกาศแจ้งเตือนเจ็ดจังหวัดติดแม่น้ำโขง
เฝ้าระวังผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงฉับพันธุ์ของระดับแม่น้ำโขงนี่นะคะ
อย่างเช่นที่หนองคายค่ะวันเดียวน้ำเพิ่มขึ้นมาครึ่งเมตร
มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะดังนั้นชาวบ้านริมแม่น้ำและเกษตรกรต้องเฝ้าระวังน้ำล้นน้ำหลากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ด้วยนะคะ
เช่นกันกับเกษตรกรชาวสวนยางที่บึงการค่ะระยะนี้ก็เจอฝนตกชุกเหมือนกัน
แต่ว่าต้นยางพาราที่นี่ไม่กลัวฝนนะคะเพราะว่าเจ้าของสวนเขาใช้วิธีนี้ค่ะ
เอาหมวกกันฝนมาใส่มาคลุมให้กับต้นยางค่ะลงทุนสูงหน่อยนะ
แต่สามารถกรีดยางได้แม้ในเวลาที่ฝนตกค่ะเพราะว่าจะมีหมวกเนี่ยค่ะ
คอยกันน้ำฝน นอกจากช่วยกันฝนแล้วเขาบอกว่าหมวกยังกันฝนต้นยาง
คือป้องกันไม่ให้หน้ายางเน่าเปื่อยจากน้ำฝนได้อีกด้วยเนี่ยคือวิธีการกางฝนนะคะ
กางร่มนะคะกันฝนให้กับต้นยางก็เป็นอีกหนึ่งกลวิธีที่ทำให้เกษตรกรเนี่ย
สามารถที่จะกรีดยางได้แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาฝนตกก็ตามนะคะ